ชุดตรวจโควิดไปไปมาออยชี้เลยแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ
มีความผิดชัดเจนฮะ จำได้
จำได้พิมพ์ริพายขายเก่งขายน้ำแร่
ไปมารองเลขาธิการออยคุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์
ท่านบอกเฮ้ยไลฟ์ขายน้ำแร่เอาเข้าใจนะ

ผิดอะไรผิดเรื่องของพรบเครื่องมือแพทย์
จำหน่ายจ่ายแจกมีความหมายเท่ากับขายทั้งหมดครับ
ดังนั้น เนี่ย จะไปขาย ของและ แจกของ แบบนี้ ไม่ได้โดยเด็ดขาดเราไม่ ทำการลงโทษแต่อย่าง ใดนะคะเพราะว่าเราเคารพ
เรื่องของเรื่องเอาอย่างนี้ก่อนย้อนทีละเรื่อง
โฆษณาการโฆษณาเคยขอไหมอนุญาต

พิมพ์ลี่พายเป็นบุคคลไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะ
อุปกรณ์ที่ว่านี้ทางทีมงานออยเขาไปซูมภาพดูแล้ว
ไปตรวจเช็คแล้วไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะ
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับออยดังนั้นเบื้องต้นสองกระทง
เอาผิดเลยไหมถ้าหากจะเอาผิดก็ผิดตามกฎหมาย
โทษเนี่ยสองอย่าง ทั้งจำทั้งปรับคุกเนี่ยหกเดือนด้วยกัน
ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแต่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อน
เดี๋ยวออยจะส่งหนังสือเตือนก่อน
และจะเชิญพิมพ์ริพายมาให้ข้อมูลเรื่องนี้นะฮะ
ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมีเจตนาจงใจทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
ออยสรุปแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายพิมพ์ริพาย
ขายไม่ได้นะขายแถมชุดตรวจโควิดไม่ได้นะครับ
ขยับต่อไปดูภารกิจขององค์การเพศรัชกรรม
จำกันได้ดีถอนเรื่องไปแล้วนะฮะ
ไปไปมาชุดเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างเพราะอะไร
เพราะว่ากระบวนการเนี่ยโปร่งใส
กระบวนการโปร่งใสถูกต้องเป็นไปตามข้อกำหนด
สปสชและเป็นไปตามคุณภาพของโรงพยาบาลราชวิถี

เข้าใจว่าเป็นยี่ห้อเดียวเดียวกันนี่แหละนะฮะ
ดังนั้นองค์การเพศรัชกรรมก็จะเดินหน้า
ในการจรดปากกาเซ็นสัญญาเพื่อซื้อ
ซื้อมาเพื่อแจกประชาชนแปดล้านห้าแสนชุด
หมอชนบททุบโต๊ะโพ่งเลย

เวลานายกอยากจะได้รถหรือจะต้องมีรถประจำตำแหน่ง

แต่ประชาชนอยากจะได้ของดีบ้าง

ใครเปรียบเทียบได้ คุณหมอสุพัฒน์

จะทำงานควบคู่ไปกับชุดตรวจที่ว่า
หากชุดตรวจไม่มีคุณภาพเมื่อไหร่นะทางแพทย์ชนบทจะชูมือให้สังคมรู้เลย
ว่าที่ผ่านมาเป็นการตัดสินใจคาดเคลื่อนผิดพลาดหรือเปล่าของทางภาครัฐบาล

ครั้งที่สามแล้ว ออกครั้งที่สามแล้วนะสำหรับชมรมแพทย์ชนบทครั้งนี้นะ ครั้งที่สาม
ขนาดเตือนแล้วไม่ฟังนะ ค่ะ ใช่ครับ